สบคชุดใหญ่
การประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างออกมาหลายอย่างเลยนะฮะ
สถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตทุกท้องที่
ทั่วราชอาณาจักรไปอีกสองเดือนนะครับ
ก็คือจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
สถานตามหน้าจอเลยนะครับ
จากเดิมคือสามทุ่ม
จากเดิมเนี่ยสามทุ่มถึงตีสี่ตอนนี้จะเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่นี่นะฮะ
การเปิดห้างสรรพสินค้าสถานเล่นกีฬากลางแจ้งร้านสะดวกซื้อตลาดสดตลาดนัด
จากเดิมเนี่ยให้เปิดได้ถึงสองทุ่มตอนนี้ให้เปิดได้ถึงสามทุ่มนะครับ
มีมาตรการเกี่ยวกับการเปิดกิจกรรมกิจการต่างเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเด็กก่อนวัยเรียนห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้กีฬาในร่มอะไรพวกนี้เนี่ย
เปิดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะร้านทำเล็บร้านศักดิ์ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
ร้านนวดสปาอันนี้เปิดได้แล้วนะฮะคือปกติตอนนี้เขาให้นวดฝ่าเท้าอย่างเดียวใช่ไหม
ทีนี้ให้คือนวดเลยนะแต่มีเวลาจำกัดจะเท่าไหร่ก็ว่าไปคนละกี่ชั่วโมง
ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนะครับแต่ให้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่นั่ง
ถ้ามาด้วยกันนั่งด้วยกันได้
แต่ต้องใส่แมสตลอดและห้ามกินอะไรนะฮะยังไม่ให้อะไรเข้าไปกินนะครับ
การเล่นดนตรีในร้านอาหารนี่ที่ผู้ประกอบอาชีพด้านนี้ก็เรียกร้องเข้ามาเยอะ
ก็สามารถเล่นดนตรีในร้านอาหารได้นะฮะแต่ให้วงละไม่เกินห้าคน
ผู้ที่เป็นนักดนตรีต้องใส่แมสตลอดเวลาส่วนนักร้องสามารถที่จะถอดแมสแล้วก็ร้องเพลงได้
ไม่รับประทานอาหารภายในโรงภาพยนตร์นะครับที่เราเคยซื้ออาหารต่างๆไปขนมขนมขบเคี้ยวหรือน้ำ
เกินห้าคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับนักร้องถ้าจะ ร้องเพลงก็อาจจะ
เรื่องการกักตัวนะครับมีมติให้ปรับลดเวลาการกักตัว
ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับถ้าใครที่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามาครบ
ตามที่ระบุเอาไว้แล้วมีเอกสารยืนยันก็กักตัวเจ็ดวัน
แต่ถ้าไม่มีเรื่องการฉีดวัคซีนก็กักตัว สิบถึงสิบสี่ วันนะครับ
การเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเติมอีกสิบจังหวัดนะฮะ
เริ่มหนึ่งพฤศจิกายนนะครับกรุงเทพกระบีพังงานะฮะ
แต่ว่าบางจังหวัดเนี่ยจะเปิดเฉพาะส่วนนะครับอย่างประจวบคิริขันเนี่ย
เฉพาะหัวหินหนองแก่เพชรชบุรีเปิดเฉพาะชะอำชนบุรี
นี่ก็ในพื้นที่พัทยาบังละมุงจอมเทียนบางเสร่ระนองนี่คือเกาะพยามนะครับ
เชียงใหม่ก็อำเภอเมืองอำเภอแม่ริมแม่แตงแล้วก็ดอยเต่า
ที่เลยก็เปิดที่เชียงคานบุรีรำก็เปิดที่อำเภอเมือง
มาตรการล่าสุดจากสบคชุดใหญ่นะครับ
เริ่มหนึ่งตุลาคมนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับ